เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์นี้ก่อนนะฮะ
ครอบครัวหัวร้อนบนท้องถนนเนี่ยเคยเจอมาหลายครั้งหลายหน ใช่
เขาบอกนี่คือตำนานบทใหม่ เป็นครอบครัวใหม่ ค่ะ

แล้วทำไมมึงมีปัญหาอะไรกูก็ยกไฟเลี้ยวอะ ไฟเลี้ยวตอน
แล้วทำไมต้อง ทำไมคุยกันดีๆไม่ได้ แล้วบีบแตรไล่ตูดทำไมอะบีบแตรอะไรไม่ได้บีบ
กูอยู่ในค่ายนี่นะ คนเราอะเป็นคนไทยด้วยกันมีสิทธิ์อะไรมาทำโทรศัพท์กู เอาเข้าไป
มึงมึงมึงแจ้งความเนี่ยมึงรวบรวมเนี่ย
โอ้โหอะไรกันคะเนี่ย
รถกระบะคันนี้จอดดักหน้าจักรยานยนต์นะฮะที่ถ่ายคลิปอยู่นะครับ
ลงมานี่สี่คนนะครับ

ฝ่ายสามีมีภรรยาอีกสองคนลูกสาวนะฮะ

คือมันมีจังหวะหนึ่งที่ฝ่ายผู้ชายเนี่ยบอกเป็นผู้พันอยู่ในค่าย

ผู้ชายคนนี้นะฮะบอกเป็นผู้พันอยู่ในค่ายนะฮะ
ก่อนที่สุดท้ายคลิปจะตัดไปเนี่ย
ตอนที่มีการตบโทรศัพท์มือถือกัน
อืมนี่ไงโอ้โหแล้ว

เพจเฮียขับรถนำมาลงเอาไว้นะครับ
คลิปนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าตำนานบทใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว
ครอบครัวหัวร้อนนะ
บรรยายข้อความไว้สั้นบอกพุ่งมาทั้งครอบครัว
คือถ้าฟังจากใจความในการโต้เถียงกันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการขับรถ
ตัดหน้ากันนี่นะฮะ ซึ่งทางฝั่งของครอบครัวนี้ที่ลงมาเนี่ยนะครับ
มาเอาเรื่องกับฝ่ายมอเตอร์ไซค์ถามว่าทำไมต้องไปแจกของลับของลับให้เขา
ฝ่ายมอเตอร์ไซค์ก็บอกเอ้าก็ขับลงสะพานมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนเลนกระทันหันได้ยังไง
ครอบครัวรถกระบะก็บอกก็ทำไมไปขับเลนกลางล่ะ
ทางฝั่งนี้เขาก็เถียงเขาบอกเขาอยู่เลนซ้ายตลอด
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยในการพูดคุยฮะมีตกมีตบมือถือกันอย่างดุเดือดตรงนี้เนี่ย
ฝ่ายรถกระบะก็เลยบอกไปเจอกันที่โรงพักที่นครสวรรค์ก็แล้วกัน

ไม่กลัวหรอกไม่ต้องอัด กูไม่ได้ให้กลัวตั้งหน่อยนี่ แจ้งความนะแน่จริงขึ้นโรงพักกันเลยไหมล่ะไปเอาปะล่ะแน่จริงปะล่ะ กูไม่กูไม่เก่งกูไม่เก่งเออกูไม่เก่ง มึงไปแจ้งความไปไป มึง ไงใช้กฎหมายไง มึงต้องใช้กฎหมาย แหมมึงอย่าไปเก่งเดี๋ยวปาก มึงเนี่ย ต้องยุ่งกับมัน กูจะตามกูที่บ้าน ไปนครสวรรค์เลย เอาไปเลยเอาไปเลยบ้านอยู่ไหนไปเลย เอาเลยนะ
ไม่รู้สุดท้ายเขาไปเจอกันที่โรงพักหรือเปล่านะ
เพราะว่าเนี่ยเขาก็แยกกันไปนะไม่รู้ว่าเรื่องราว
จากนั้นจะเป็นยังไงต่อนะครับ

แล้วเขาเถียงกันเรื่องไปเจอกันที่โรงพักอันนี้ถูกต้องแล้วนะ

คือถ้าตกลงกันไม่ได้เคลียร์กันไม่ได้เนี่ย

ฝ่ายไหนอยากชี้แจงอะไรยังไงก็บอกมาได้นะครับ

ก็ดูจะร้อนกันทั้งคู่